หมูก็แพงไก่ก็เริ่มแพงไข่ไก่ก็เริ่มมาจะหาร้านอาหารราคาถูกได้ที่ไหน

มีเดี๋ยวติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้คุณจะได้กินอาหารในราคาที่ ถูกและอร่อย
เย้
คุณผู้ชมครับยุคนี้อะไรอะไรก็แพงไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่แม้กระทั่งผักสดด้วย
ทำให้ร้านอาหารหลายร้านต้องปรับราคาอาหารขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลใจไป
วันนี้เรารวบรวมร้านอาหารที่ยังไม่ขึ้นราคาแถมขายสวนกระแสของแพงอีกด้วย
มีร้านอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทจังหวัดเจียงใหม่
ไปกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ถึงแม้ในช่วงนี้เนี่ยราคาเนื้อหมูจะแพงขึ้นแต่ทางร้านก็ยังยืนยันว่าจะขายในราคาเดิม
เพราะไม่อยากซ้ำเติมลูกค้าโดยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนี่ยถึงแม้จะราคาเพียงแค่สามบาท
แต่ก็มีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวหมูสับลูกชิ้นน้ำซุปครบเครื่องแถมผักสดก็ยังให้หยิบฟรีอีกด้วย
ซึ่งลูกค้าที่มาอุดหนุนเนี่ยแต่ละโต๊ะจะสั่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบถึงสามสิบชามเลยทีเดียวเชียวล่ะ
คุณธวัฒน์พิรตาเจ้าของร้านบอกว่าเปิดขายมานานถึงสามสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ถึงราคาเนื้อหมูจะขึ้นสูงแค่ไหนทางร้านก็จะยืนหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทเหมือนเดิม
นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
จากหมูมากินไก่ย่างกันหน่อยอิ่มอร่อยคุ้มในราคาเพียงไม้ละสองบาท
ที่จังหวัดขอนแก่น กับร้านไก่ย่างหมักเกลือสูตรโบราณ
ที่ตลาดน้องไผ่ตะบนศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นร้านนี้เนี่ยเขาจะใช้เนื้ออกไก่มาหมักกับเกลือ
และเครื่องปรุงรสโดยไม่ใส่ผงชูรสแต่อย่างใดจากนั้นนำมาย่างบนเตาไฟง่ายๆเพียงเท่านี้แหละ
แต่บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยชอบมากเลยล่ะครับเพราะทั้งอร่อยและราคาถูก
คุณเทวีวงชาชุมเจ้าของร้านเล่าว่าไก่ย่างหมักเกลือสูตรโบราณนี้ตัวเขาเนี่ยได้เรียนรู้มาจากพ่อกับแม่ในหนึ่งวัน
จะทำขายเพียงแค่เจ็ดร้อยไม้เท่านั้นถามเรื่องกำลีกำไร
คุณทวีบอกว่าได้กำไรวันละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทขึ้นอยู่กับราคาเนื้อไก่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความอิ่มใจที่ได้ช่วยให้คนมีเงินน้อยได้กินของอร่อยในราคาถูกครับ
และอาหารราคาถูกร้านสุดท้ายก็คือหมูปิ้งไม้ละห้าไม่ใช่ห้าบาทนะห้าสลึงจังหวัดอุทัยธานี
มีด้วยเหรอ ไปกันที่ร้านหมูปิ้งในตำนานขวัญใจคนอุทัยธานี
อย่างร้านหมูปิ้งสองยายตั้งขายอยู่ที่สวนสาธารณะรศสองร้อยปีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
เมื่อไปถึงเนี่ยคุณจะได้พบกับคุณยายเล็กวัยเจ็ดสิบเก้าปีและคุณยายน้อยวัยเจ็ดสิบห้าปีสองเจ้าของร้าน
ซึ่งสองคุณยายนี้เล่าให้ฟังว่าถึงแม้ราคาหมูจะเพิ่มขึ้น
ทำให้การขายหมูปิ้งในราคาเดิมแทบจะไม่ได้กำไรเลยก็ตาม
แต่ด้วยความเป็นห่วงลูกค้าเก่าจึงอยากขายราคานี้ต่อไป
แต่ถ้าราคาหมูปรับขึ้นไปที่ราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทเมื่อไหร่
สองยายอาจจะขอหลบไปพักสักพักหนึ่ง
และรอให้ราคาหมูกลับมาปกติซะก่อน
ค่อยกลับมาขายใหม่ในราคาไม้ละห้าสลึง
หรือหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เหมือนเดิมนั่นเองล่ะครับ

จริงนะมีโอกาสนะอยากไปอุดหนุนจริง